คุณผู้ชมพี่ต้นพี่เบิร์ตได้แหงขึ้นไปมองท้องฟ้าไหมคะ
โอ้โหหลับตั้งแต่สองทุ่มกว่าเลย

จะบอกว่าใครที่แหงขึ้นไปดูเนี่ยจะได้เห็นดาวสุกนะคะ
ดาวสุกสว่างสดใสที่สุดในรอบปีนี้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการย้ายของดาวเนี่ยมีผลอย่างไรกับแต่ละราศีบ้าง
ดีหรือร้ายรุ่งหรือร่วง
หมอช้างทศพรนะคะท่านทำนายไว้ด้วย
ให้ให้สัมภาษณ์กับข่าวใส่ไข่เมื่อคืนนี้นะคะฟังค่ะ
ท่านรองนายกเขาให้เราไปดูดาวสุกกันทำไมอะ อ๋อไม่
ไม่ดาวศุกร์เป็นดาวสวยงามอ่า
จริงเนี่ยดาวพวกนี้ในในกลุ่มดวง

ดาวสุภเคราะห์เนี่ยจะประกอบไปด้วย ดาวพุธดาวศุกร์ ดาวจันทร์ อืม
ซึ่งดาวที่เป็นแบบอย่างนี้เวลาย้ายจะส่งผลดี

ดาวศุกร์ไม่ต้องกังวลใครที่อยากอยากจะชมดาวสุก
ซึ่งเป็นดาวที่เป็นวีนัสเทพแห่งความสวยงาม
เป็นดาวประจำผู้ที่เกิดราศีตุลแล้วก็ราศีพฤศพ

ถ้าดาวดวงนี้มันดีเนี่ยก็ทำให้สองราศีเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น

ขอบคุณหมอช้างสาธุสาธุปุ้ยนี่ราศีตุล
ใช่ค่ะ เป็นดาวประจำคนเกิดราศีตุลนะคะ เป็นเทวีโชคนะคะ ปังแน่
นี่หมอช้างทศพรศรีตุลาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้
กับพี่มดดำแล้วก็พิธีกรนะคะในรายการข่าวใส่ไข่บอกว่าปรากฏการณ์ดาวสุกส่องสว่าง
ถือเป็นเริกที่ดีโดยเฉพาะคนเกิดราศีตุลแล้วก็ราศีพฤศกนะคะ
ส่วนดวงเมืองมีปัญหาไหมดวงเมืองหมอช้างบอกว่าไม่มีผลกระทบ
จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีนาคมปีหน้าเลยแต่เดือนนี้ก็คือเมื่อวันที่สี่ธันวาคม
เพิ่งจะเกิดสุริยุปราคาฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง
แล้วก็เรื่องโรคระบาดซึ่งก็นี่แหละค่ะเห็นไหม โอมิครอนไงโอมิครอนตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาตามคำทำนายเลยนะคะ ระบาดอยู่แล้ว
จากหมอช้างมาดูหมอไก่หน่อย

หมอช้างมาดูหมอไก่พพาธินีไทยรัฐนะคะ
คืนนี้ดาวสุกส่องสว่างมากที่สุด
แถมดาวสุกอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค
ซึ่งเป็นตำแหน่งอันทรงพลังส่งผลให้สามราศีจะดวงดีมาก
มีไหมพี่เบิร์ดพี่ต้นพี่น่ะ
ราศีที่ว่าคือธนูมังกรและพฤศพ
จะส่งผลดีต่อเงินทองโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จ

สมมุติเองก็ได้ให้อยู่ในสามราศีเนี่ย

นะคะขณะที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ได้มีการเปิดหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
ทั้งสามจังหวัดให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าชม
ดาวสุกส่องสว่างสวยที่สุดสว่างที่สุดส่งท้ายปลายปีนะคะ
โดยที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ปรากฏว่าประชาชนสนใจ
ไปดูปรากฏการณ์บนฟากฟ้านะคะ
พาลูกหลานไปเที่ยวชมปรากฏการณ์ดาวสุก

เพราะจะบอกว่า เห็นชัดด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันตกตั้งแต่
เวลาพระอาทิตย์ตกดินจนถึงแค่สองทุ่มเท่านั้น

เนื่องจากว่าดาวสุกเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สองในระบบสุริยะจักรวาล
มีวงโคจรใกล้กับดวงอาทิตย์มาก
สังเกตเห็นดาวสุกได้เพียงช่วงเวลาสั้น
ดวงอาทิตย์ตกหรือก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น
และเป็นดาวที่สว่างที่สุดด้วยใช่ไหม

นะคะก็ยินดีด้วยใครที่ดาวสุกย้ายเข้ามาในดวงเกิด